มาดูเรื่องของเด็กแว้นค่ะแก๊งเด็กแว้นนะคะ
เขาซิ่งแว้นกันบนถนนมิตรภาพแต่ปรากฏว่าแก๊งที่แว้นด้วยกันอะ
มันเกี่ยวกันเองรถจักรยานยนต์มันเกี่ยวกันเอง
รถล้มกันระเนรนาศแล้วก็มีคนตายหนึ่งคนนะคะ
เจ็บสองคนครับญาติบอกว่าก็เคยเตือนแล้วเตือนแล้ว
ไม่ฟังยังจะมาแว้นกันอยู่เนี่ยก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
ตำรวจภูทรศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ไปตรวจสอบนะคะที่ถนนมิตรภาพตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้ว
บาดเจ็บไปสองนะคะชื่อว่านายพานุพงศ์พลจันทึกอายุแค่สิบเจ็ด
และนายวรรณยูเลิศจันทึกอายุสิบแปด
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะนายเอกลักษณ์หอมขุนทศ
อายุยี่สิบปีนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลคนเจ็บนำส่งโรงพยาบาลศรีคิ้วนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ชาวบ้านก็บอกว่า
วัยรุ่นกลุ่มนี้มาแว้นกันเป็นประจำตอนเกิดเหตุก็เห็นแว้นกันแบบเกาะกลุ่มกันมาค่ะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กันมาเร็วมากหลังจากนั้นเห็นว่ารถเซแล้วมันไปเกี่ยวกันเอง
อืมไปเกี่ยวกับรถข้างข้างล้มคันหลังหลังที่ตามมาอีกสี่คันก็ล้ม
ก็เลยล้มกันกระจัดกระจายเต็มถนนนะคะ คุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่วัดทรัพย์ตะเคียนตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายเอกลักษณ์หรือว่าน้องเอก ญาติยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะคะ
คุณแม่นี่บอกว่าทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายอย่างกระทันหันแบบนี้ คุณแม่วรรณภาเดชสอนอายุสามสิบหกปีบอกว่า
น้องเอกเป็นลูกชายคนเดียว ปกติไม่ค่อยได้เจอกันเพราะพ่อกับแม่เลิกกัน ครับ
น้องเอกจะอยู่บ้านพ่อก็จะคุยกับแม่แชทคุยอะค่ะ
คุณแม่ก็พูดกับนักข่าวของเราพูดไปร้องไห้ไปนะคะบอกว่า
ล่าสุดที่ได้เจอลูกชายก็คือสองสัปดาห์ก่อน หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
มารู้ข่าวอีกทีก็คือลูกชายประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ล้มเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
แม่บอกช็อกมากทำอะไรไม่ถูกเพราะเป็นการจากไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว
ไม่ทันได้คุยอะไรกันเลย ยอมรับว่าลูกชายชอบขี่รถจักรยานยนต์ซิ่ง
แล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกค่ะ แม่บอกแม่เป็นห่วงมาตลอดนะ อืม
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุแต่ก็ไม่คาดคิดว่าเนี่ย
ก็มาสูญเสียลูกชายไปแบบนี้ค่ะอายุเพิ่งยี่สิบเอง

แม่ไม่ได้หวังอยากให้เขามาเลี้ยงดูเราหรอก
อยากให้เขารับผิดชอบครอบครัวเขาแค่นั้นก็พอ
ลูกเขาก็ยังเล็กแม่ก็สงสาร
ส่วนพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะพ่อดอกรักหอมขุนทศอายุสามสิบเก้าปี
พ่อบอกว่าก็ทำงานเป็นผู้จัดการที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ถนนโชคชัยบุรีรำ
แล้วก็ได้นำลูกชายมาทำงานด้วยเพิ่งเริ่มทำงานได้ประมาณแค่สองเดือนค่ะ
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุน้องเอกลูกชายก็ไปทำงานตามปกติ
สายสายสักประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะน้องเอกบอกพ่อว่าขอลางานครึ่งวัน
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไปไหนปกติก็ชอบออกไปหาเพื่อน
แล้วก็กลับเข้าบ้านแต่ละทีก็ค่ำเลยสามทุ่มอะค่ะ
วันเกิดเหตุลูกชายหายไปทั้งวัน จนเที่ยงคืนถึงมารู้ว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ล้มจนเสียชีวิตนะคะ ครับ
แล้วจักรยานยนต์คันที่ลูกชายขี่อยู่เนี่ยนะพ่อเป็นคนซื้อให้นะ
นายดอกรักบอกว่าซื้อจักรยานยนต์ให้กับลูกเองนะฮะเพื่อให้ลูกเอาไว้ขี่ไปทำงาน
แต่ลูกชายก็เอาไปแต่งซิ่งตามเพื่อน แล้วก็ไปเข้ากลุ่มเด็กแว้น
เอาจักรยานยนต์ไปขี่แข่งกันก็เป็นตามภาษาวัยรุ่นเด็กแว้น
ซึ่งยอมรับว่าเคยห้ามลูกแล้วบอกว่าอย่าไปแข่งรถกันเลย
มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสียงก็ดังห่วงด้วยว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วลูกชายเนี่ยยังมีภรรยากับลูกอายุสามขวบที่ต้องดูแล
อะไรที่ไม่ดีก็อย่าทำเนี่ยก็เตือนไปตลอด
แต่พ่อบอกว่าก็ทำได้แค่เตือนเพราะสุดท้ายยังไงลูกชายก็เอาจักรยานยนต์
ออกไปขี่แข่งกับกลุ่มเพื่อนอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้น นายดอกรักบอกว่ายากที่จะทำใจ
สงสารลูกชายที่ต้องมาตายสงสารหลานที่ต้องขาดพ่อ
ถ้าย้อนเวลากลับได้นะ จะไม่ให้ลูกจับรถจักรยานยนต์เลยพ่อบอก
อันนี้ทราบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับร้อยเวรเขา เล่าให้ฟังว่า
แข่งกันมาห้าคัน เนาะ ล้มก่อนหน้า ล้มก่อนหน้าสองคัน
แล้วลูกน้องมาชนซ้ำด้านหลังแล้วก็ล้มลง
ตำรวจบอกว่าเกี่ยวกันล้มก่อนสองคัน
แล้วลูกเราตามมา ชนด้านหลัง
พ่อก็เสียใจแบบสุดอะเนาะลูกชายคนเดียว
ก็นายดอกรักบอกว่าเมื่อวานนี้เพื่อนของลูกชายที่บาดเจ็บ
ก็เดินทางมาเคารพศพนะแต่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน
ยังไม่ได้คุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเพื่อนของลูกชายก็ยังเจ็บ
ส่วนตัวเองก็ยังทำใจไม่ได้ ยังเสียใจเรื่องของลูกชายอยู่
ก็เลยอยากฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคน
ว่าให้ดูแลเอาใจใส่ลูกหลานให้ดีโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นทั้งหลาย
แต่ก็อย่างที่คุณดอกรักบอกคนเป็นพ่อเป็นแม่บางทีเตือนนะ
คือที่โบราณเขาบอกเตือนจนปากเปียกปากแฉะ
แต่เด็กมันไม่ฟังใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องดูเนี่ยดูข่าวดูทุกเรื่อง
แล้วก็เอาเป็นอุทาหรณ์แล้วเอาไปคิด ถึงเวลาเนี่ย อ้าวเราตายขึ้นมาเนี่ย
คนที่ลำบากคือพ่อแม่พี่น้องครอบครัวทั้งนั้น คนที่อยู่ข้างหลังนะคะ